ดูกันสถานการณ์โควงโควิดเนี่ยทำให้เราต้องระแวดระวังตัวเองมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับอาหารการกินต่างนะฮะ
มาดูหน่อยดีกว่าว่าคนในวงการบันเทิงนี้นะคะเขาใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องนี้มากขนาดไหนนะคะ
ในเรื่องของอาหงอาหารแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าอะไรต่างด้วยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันก็ยังลุกลามบานปลายหลายคนก็ตกออกตกใจโดยเฉพาะตลก
บรรดาตลกนี่เขาคลายเครียดด้วยวิธีไหนรู้ไหม
ชวนภรรยาคนสวยสิมาอยู่เคียงข้างกันซึ่งดาราตลกของเราเนี่ยคอนเฟิร์มนะ
ในเรื่องของการมีภรรยาสวยอย่างคุณแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กเนี่ย
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปว่าอุ้ยแฟนตลกเนี่ยสวยทุกคนเลยนั่นเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊สปุ๊กนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กหรือว่าแจ๊สชวนชื่นนั่นเองค่ะ
เขาเปิดตัวภรรยาสุดสวยแจงปุณสาค่ะเดบิวเข้าวงการยูทูบเบอร์จนมีชื่อเสียงโด่งดัง
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแจงเองก็มีแฟนคลับเป็นของตัวเองเพราะสวยแล้วก็พูดจาชัดเจนสยบความเจ้าชู้ของแจ๊สได้อยู่หมัดค่ะ
ถัดมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่ของพี่บอลเชิญยิ้มค่ะกับภรรยาสุดสวยระดับเน็ตไอดอลอย่างยูริสุการดาค่ะ
คนนี้ดิฉันเคยไปเจอที่บ้านไปสัมภาษณ์มาเคียงคู่ฝ่าฟันดราม่ากันมาสารพัดเลยค่ะ
และด้วยความสวยความน่ารักของยูรินะคะตอนนี้ก็เลยแยกเดี่ยวมาทำงานพรีเซนเตอร์ไม่ง้อบารมีสามีพี่บอลกันเลยสักนิดเดียวจ้า
ขยับกันไปต่อไปที่รุ่นใหญ่อย่างอาโน๊ตเชิญยิ้มค่ะวันก่อนเนี่ยชวนศรีภรรยาอาต้อยวีริสานะคะ
แต่งตัวสวยออกงานเจ้าตัวทั้งชมแล้วก็แซวภรรยาไม่ขาดปากเลย
แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าอาโน๊ตเนี่ยจีบอาต้อยมาตั้งแต่สมัยเรียนมศสาม
ใช้ชีวิตคู่ลงตัวกันมาดีสี่สิบกว่าปีมาแล้วค่ะมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยแต่ยังรักกันมากดี
เช่นเดียวกับตลกรูปหล่ออีกคนค่ะพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะคะก็ได้สีภรรยาสุดสวยนี่แหละค่ะ
เจี๊ยบก็เลยขออวดศรีภรรยาสุดสวยต่อหน้ากล้องกับบันเทิงไทยรัฐเลย
ชี้กันชัดๆเลยค่ะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยกลัวเมียจริงหรือเปล่า แล้วเงินที่ได้เมียเก็บไปทั้งหมดจริงไหมไปฟังกันเลยค่ะ ผมแหมชุดนี้ไม่เห็นนานเพราะปกติตื่นมาก็จะเจอมันเสื้อยืดทหาร
เก่าๆกางเกงยืดๆนะฮะแต่วันนี้แจ่มมากเลยจริงๆเมียผมนี่ก็สวยทุกวันนะฮะแต่วันนี้พิเศษสุดสวยที่สุดเลยฮะตอนแรกอะมันมันยอมมาหลายปีมันยอมมาหลายปีมากตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาผมไม่เคยเห็นเลยว่าเงินการแสดงมันเหมือนกับเงินชาวบ้านที่เขาใช้กันไหมแต่ว่าค่าออกงาน
ออกบูธออกอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสิทธิ์ได้กับเขาบ้าง

ต้องได้ฮะไม่ได้ก็ต้องได้ผัวใหม่กันแล้วครับ
มีสัญญาเซ็นเรียบร้อยให้ค่ะ
อย่างมาวันนี้ก็สามพันเนาะเบาๆสามพัน คุยคนเดียวเถอะ เมียสวยทุกบ้านเอาอยู่ทุกบ้าน